เพราะฉะนั้นถ้าคุณหิวเดี๋ยวผมจะพาไปทานนี่เลย

นี่เขามีผู้เชี่ยวชาญในการจับ

แต่เป็นเจ้าสุนัขแสนรู้สี่ขาตัวนี้
ที่ชื่อว่าเจ้าสิงหานะครับเป็นสุนัขพันธ์ไทยนี่แหละ
ไทยแท้เลยทีเดียวเชียวกำลังออกตามล่าหาแย้
เมื่อมันเจอที่อยู่ของแย้แล้วเจอรูแล้วมันก็จะทำการคุยคุยคุยคุยคุย
โอ้โหเอาจมูกลงไปดมแล้วก็คุยแล้วก็ปากงับ
ทำไมมันต้องไปหาแหล่งวัตถุดิบในพื้นดินขนาดนั้น มันเป็นความแสนรู้ของมันไง
ไปหาแย้เจอรูก็คุ้ยทันที ต้องไปถามเจ้าของ
เจ้าของก็คือคุณสถาพรระวิสิตนะครับเจ้าของของเจ้าสิงหาก็เล่าว่าในการออกไปหาแย้แต่ละครั้งเนี่ย
จะหาที่รูของมันก่อนเราไปดูก่อนว่านี่คือรูของแย้นะ หน้าตาเป็นแบบนี้ยังไง
เมื่อเจอปุ๊บเนี่ยก็จะเรียกเจ้าสิงหาสิงหาเอ้ยเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วมามา
เจ้าสิงหาก็จะวิ่งตุ้ยมาแล้วก็นี่แบบนี้
คือถ้าพูดคุยกับเจ้าแย้รู้เรื่องออกมาเดี๋ยวนี้ถ้าแย้มันออกมาก็เลยว่ากันไป
นี่ไงนี่มันมีการแบบเทสก่อนเหรอ
เออคือมันต้องงับดูงับดูแต่ถ้าเจ้าแย้ไม่ออกมามันก็จะคุย

จนกว่าจะเจอแยะโถเอ้ยนี่เห็นไหมสุดยอดของความแสนรู้เลยนะครับ
ว่าจะลึกแค่ไหนมันก็คุยขึ้นมาได้แล้วพอจับออกมาได้มันก็จะรีบคาบมาให้กับเจ้าของทันที

ไม่ว่าจะเป็นแย้เล็กแย้ใหญ่ไซส์ขนาดไหนมันจัดการได้หมดครับ
นี่คือเจ้าสิงหานะครับโอ้โหนี่สุดยอดของความเชี่ยวชาญในการจับแย้จริง
และที่สำคัญแย้แย้เอามาทำอะไรได้บ้าง ค่ะ
วัตถุดิบชั้นนำ โปรตีนทั้งนั้น โปรตีนโปรตีน
เปล่าไม่ใช่หาแย้ หาอย่างอื่น
ของเจอไหม ไม่ค่อยเจออะไร เอานี่แหละครับเป็นภาพความสนุกสนานความน่ารักแบบนี้
เจ้าสิงหามันช่างแสนรู้จริงสงสัยแย้แถวนั้นไม่มีที่อยู่แล้วล่ะ
แย้บอกว่าจะไม่อยู่ในรูแล้วนะถ้าขุดดินเก่งขนาดนี้นี่หมาหรือตัวตุ่น